เวลาตามเอาแค่บนรถก่อนนะคะคือคน ขับรถ กับรถ คนละบริษัท
ถูกต้องครับ ซึ่งคำถามคือว่าถ้าพอแยกอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะ
เวลาจะถามหาความรับผิดชอบคือมันต้องอ๋อหรือก็ต้องหมดเหรอคะ
เอาอย่างนี้ครับผมผมสรุปให้ทาง คุณจอมขวัญและก็ผู้ชมทราบนะครับ
กรณีนี้มันจะแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งเลยคือ
ผู้ที่กระทำผิดอาญาก็คือประมาทหรือไม่ประมาท
ในทางการสอบสวนนะฮะ กลุ่มที่สองเลยคือเจ้าของ ค่ะค่ะ

ส่วนบุคคลที่อยู่บนอากาศยานจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือมากมากน้อยแค่ไหน

ที่เขาเรียกว่ามา sub หรือเป็น outsource
ในทางสนามบินในการที่ลากดันเครื่องบินออก

รถลากกับคนลากเนี่ยคนละบริษัทเหรอคะ?

รถรากนะครับเข้ามาซับเสร็จแล้วบริษัทรถรากเนี่ย
ก็มีการว่าจ้างบริษัทหนึ่งให้หาคนมาขับรถ
เขาจะมีสามบริษัทนะฮะ
อย่างนี้ถ้าสมมุติเราเอาความคาใจของคุณพ่อเป็นตัวตั้งก่อนเนี่ยนะคะ

ถ้าสมมุติเราพูดถึงสมมุตินะคะว่าถ้าเกิดความประมาทจริงคือก็ไม่รู้ว่าเป็นคนสังกัดนกแอร์
หรือเป็นคนของบริษัทที่คนขับสังกัด
หรือถ้าสมมุติที่คุณพ่อคาใจว่าอุปกรณ์มันมันครบถ้วนสมบูรณ์ตามมาตรฐานไหมนะคะ
ก็คือก็เป็นได้ทั้งก็เป็นได้ทั้งหมดนะ

คือแม้กระทั่งคนขับเองได้รู้ไหมว่าได้ตรวจสอบไหมก่อนใช้รถลากนะคะ
หรือว่าบริษัทรถลากเองก็คือได้ตรวจสอบอุปกรณ์ไหมว่าพร้อมใช้งาน

ที่มันยังไม่จบเนี่ยมันติดตรงไหนคะ
ติดสอบคนหรือติดตรวจอุปกรณ์คะ
คืออย่างนี้ครับผมคิดว่าพนักงานสอบสวนวันนี้สิ่งที่พนักงานสอบสวน ได้ตอบมาในระดับหนึ่งนะ
ว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนพยานหลักฐานรอผลพิสูจน์
นะครับก็รอผลพิสูจน์ว่าอุปกรณ์พวกนี้มันได้มาตรฐานหรือเปล่า นะครับ
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าอุปกรณ์ได้มาตรฐานหรือไม่ได้มาตรฐานส่วนหนึ่งก็
ถ้าอุปกรณ์มันดี เหตุการณ์นี้ไม่เกิด
ก็แสดงว่าบุคคลที่มาใช้เครื่องจักรกลพวกนี้มันเป็นเหตุทำให้เกิดความเสียหาย
เขาอาจจะไม่ต้องรับผิดในทางอาญานะครับ
แต่ในทางแพ่งผมเรียนอย่างนี้ว่าขอบเขตของคดีแพ่ง มันไปถึง เจ้าของรถ หรืออากาศยาน
จริงแล้วมันมีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่เราไม่พูดถึงในความรับผิดเลย
ก็คือบรรดาเหล่าบริษัทประกันภัย
ที่เกิดขึ้นนี่คือชุดที่สามในทางในทางคดีแพ่ง ที่จริงๆแล้วพนักงานสอบสวนนะอะไรที่อยู่ในอำนาจท่านท่านเรียกมาสอบให้หมด เราก็จะได้รู้ว่า คนที่จะต้องรับผิดที่แท้จริงคือใครและข้อสำคัญที่สุดการสอบสวนอย่างตรงไปตรงมา
มันก็จะให้ความเป็นธรรมกับบุคคลที่เขากระทำว่าเขาผิดหรือไม่
แต่ถ้าปล่อยให้คาอย่างนี้นะครับ
ผมคิดว่าคุณพ่อมีสิทธิ์จะตั้งคำถามในทุกเรื่อง

อย่างนี้นะคะคุณผู้ชมที่เราคุยกับทั้งเมื่อสักครู่นี้คุณพ่อนะคะ
แล้วก็ท่านรองเลขาสมาคมทนายความเนี่ยนะคะ
เอาอย่างนี้ค่ะคือเดี๋ยวเรื่องนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจากปากคำของตำรวจนะคะ
ถ้ามันสะดุดเดี๋ยวเรากลับมาช่วยกันตามต่อ
แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาแต่เมื่อเปิดสำนวนออกมาแล้ว
มันติดขัดประการใดไม่ครบถ้วนประการใด
ถ้าสมมุติคนเสียหายยังสงสัยเดี๋ยวเรามาช่วยกันต่อ
ยังไงวันนี้ขอบคุณทนายทงชัยก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ครับ สวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการค่ะเรื่องนี้ก็ต้องตามนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าจริงแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ
ถ้าเราย้อนกลับไปอ่านข่าวก็อาจจะตั้งคำถามได้ว่า
ตกลงเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไง